พรรคพลังประชารัฐพรรคแกนนำรัฐบาลได้จัดสัมมนา

เพื่อรับมือการ แถลงนโยบายรัฐบาลที่วางเอาไว้สามทีมด้วยกัน
ในการที่จะตอบข้อสักถามต่างในการอภิ
นอกจากให้กำลังใจสอสอก่อนสู้ศึกซักฟอกในเวทีแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา
การปรากฏตัวของพลเอกประวิทย์ยังมีเป้าหมายในการสลายกลุ่มก้อนการเมืองภายในพรรคอีกด้วย
เป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นกับบุคลากรภายในพรรคของเราครอบครัวของเรา ครอบครัวเดียวกันครอบครัวพรรคพลังประชารัฐเป็นครอบครัวใหญ่ ซึ่งเป็นการรวม พลังของภาค ประชาชนและภาครัฐเข้าด้วยกัน

ฝ่ายค้านมีเวลา สิบสาม ชั่วโมงครึ่ง
เพื่ออภิปรายนโยบายและรัฐมนตรีสิบสี่คน
โดยเป็นรัฐมนตรีของพักพลังประชารัฐเจ็ดคน

โดยเฉพาะเรื่องคุณสมบัติจริยธรรม
รวมไปถึงการสืบทอดอำนาจคอสช.
ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลมีเวลา สิบห้า ชั่วโมง
ที่ต้องแบ่งให้รัฐมนตรีสสและสวฝ่ายละห้าชั่วโมง

เตรียมขุนพลรับมือฝ่ายค้านสามทีมใหญ่
ทีมแรกมี ยี่สิบ สส ทำหน้าที่อภิปรายนโยบาย
ขยายประเด็นเพื่อสนับสนุนแผนงานรัฐบาล
โดยคาดว่าจะใช้เวลาอภิปรายคนละไม่เกินแปดนาที
ทีมที่สองมีสามสิบห้าสสเป็นองครักษ์พิทักษ์รัฐมนตรี

ทันทีที่รัฐมนตรีถูกพาดพิง
โดยพักแบ่งสัดส่วนหนึ่งรัฐมนตรี
ต้องมีสอสอประกบอย่างน้อยห้าคน
ทีมสุดท้ายคือ ยี่สิบ สสซึ่งเป็นชุดเคลื่อนที่เร็ว
มอบหมายให้นายวีรกรคำประกอบ
สสฝีปากกล้าเป็นแม่ทัพ
ตั้งทีมสกัดฝ่ายค้านพร้อมยกมือประท้วงทันที
หากมีการอภิปรายนอกประเด็น
อันนี้เราก็ไม่ค่อยจะหนักใจในเรื่องของอนาคตใหม่นะ

แต่ก็พูดอยู่ในกรอบนะครับ
อยู่ในกรอบของสิทธิเสรีภาพนี้เราก็เข้าใจเขานะครับ
แต่ในส่วนของเพื่อไทยอันนี้ต้องเตรียมองคลักษ์ไว้เยอะหน่อย
แต่ละท่านเนี่ยก็มีองคลักษณ์ไว้เรียบร้อยนะครับ
รัฐมนตรีทั้งเจ็ดท่าน ที่เราคาดว่าจะโดนเนี่ย
ก็ได้ติวในเรื่องของเนื้อหาสาระ
ที่จะตอบโต้เขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

แต่ส่วนที่ท่านในรายชื่อพวกนี้คือ

ต้องอยู่เฝ้าต้องอยู่เฝ้าห้องประชุม
ก็คือมีอะไรก็ต้องทันทีนะครับ

ชั่วโมงในรัฐสภากับเวทีแรกของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
นอกจากจะยังต้องพิสูจน์ความสามัคคีให้เห็นว่า
พลังประชารัฐไม่มีรอยร้าว

เพราะเป็นก้อนกรวดที่ถูกร้อมรวมเป็นแก้วใบเดียวกันได้จริง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน